เขาแสดงอภินิหารใช้คำนี้คงไม่ผิดนะพี่อุ๋ย

พอเข้าไปนั่งในน้ำแล้วก็เหมือนดำหยิบแล้วขึ้นมาอุ้ยได้ลูกแก้ว
ดำลงไปหยิบมาอุ้ยพระพุทธรูปหยก
ดำลงไปอีกเอ้าสร้อยทอง
สมบัติอจินไตยเขาบอกเป็นของพญานาคลองดูค่ะ

คือคลิปที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาถ่ายเอาไว้
ขณะที่ร่างทรงคนนี้ลงไปอยู่ในน้ำ
แล้วลูกศิษย์คนอื่นก็นั่งสวดมนต์กันอยู่
ก่อนที่เขาจะทำมือหยิบนี่หยิบขึ้นมา
แล้วก็วางใส่พานเป็นลูกแก้วขนาดใหญ่
กับพระพุทธรูปหยกค่ะ
มีอีกนะมีอีกนะมีอีกคลิปนึง
น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งด้วยนะคะคนละที่กันเลย
ลูกศิษย์เนี่ยยื่นก้อนดินเปียกน้ำ
นี่ยื่นก้อนดินเปียกน้ำไปให้ร่างทรงคนเดิมที่นั่งอยู่ในน้ำ
ปรากฏว่าพอเอาไปละลายน้ำปุ๊บอุ้ยในนั้น มีพระพุทธรูปนาคปรกอยู่
อย่ามาล้อเล่นน่ะ ไหนอะละลายยัง
นี่เอาละไปละลายน้ำแล้ว นี่เหรอนี่นี่ร่างทรงพ่อปู่เหรอ

ก็มันละลายทางอื่นได้ด้วยเหรอคะ?

ก็ละลายละลายละลายละลายไปขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็น
ละลายนานเหมือนกันเนอะ ขึ้นมาหรือยัง

นี่ไงพี่อุ๋ย สาธุ

มันก็นานนั่นแหละ ก็ห่อดินโครนซะแบบหนาเลย

ยังถ้าคลิปนี้บอกห่อดินไปดูอีกคลิปดีกว่า

กินข้าวอยู่ดีคายเม็ดพลอยออกมาจากปากเฉย
อันนี้เม็ดพลอยเหรอมันเกลี้ยงไปไหม

กินกินอยู่นี่คายออกมาเลยเหรอ

ออกมานี่นี่ คายแล้วก็ยื่น

ช่วงนี้ยังต้องระวังโควิดอยู่ เนาะ
เราก็เลยแบบเอ้าเรื่องแบบนี้ไทยรัฐชอบอยู่แล้ว

ท่านผู้ชมว่าอย่างไรคิดเห็นอย่างไรท่านผู้ชมครับ

ทีมข่าวเราคือขอพิสูจน์เลยอะไอ้เรื่องอย่างนี้
นี่คุณรัชพรเขาสัญหามาให้อยู่แล้ว

อยากพิสูจน์ไงเพราะว่าคนชอบถามว่าเราจะไปงมงายประชาชนหรือเปล่า
เรื่องแบบนี้มันต้องพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลย
นำเสนอทั้งความเชื่อทั้งหลักวิทยาศาสตร์ ครับ
ส่งทีมข่าวไปหานายชะยุทธ์วราพิริยกุลนะคะ

ไปชั้นสองเป็นห้องพระนะคะ
มีวัตถุมงคลเป็นพันชิ้นเลยพี่อุ๋ยดูสิ
ครับเต็มไปหมดเลยนะลูกแก้วเอ่ยสร้อยทองเอ่ย
พระเครื่องพระพุทธรูปรูปปั้นพญานาค
ลูกแก้วพญานาคสร้อยคอแหวนเหล็กไหลดาบ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูไอ้ไอ้ลูกกลม

อันนี้นี่อย่าบอกว่า

ค่ะเนี่ยติดคอเขาหยิบขึ้นมาจากในน้ำ

เดี๋ยวว่าแต่คลายอมเข้าไปยังไงก่อนลูกใหญ่
ไปจำสลับคลิปแล้วสิผมเนี่ย
เม็ดพลอยอันนั้นเม็ดพลอย
อ่าเขาเล่าบอกว่าของทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มาจากการอัญเชิญโดยพ่อปู่ผู้ทำพิธี

อีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของที่เขาบูชาเอาไว้

เรื่องสมบัติอจินไตเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล

ส่วนที่เขาโพสต์ในโซเชียลเนี่ยแค่อยากจะเล่าเรื่องที่มาของสมบัติบาดานหรือสมบัติพญานาคเฉย
เพราะก่อนหน้านี้เขาเองก็ไม่เชื่อ
แล้วเขาก็เลยตัดสินใจไปพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยการเข้าร่วมพิธี

ทุกครั้งที่ทำพิธีเนี่ยจะได้สิ่งของไม่เหมือนกันนะ
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่ให้ทำพิธีอันเชิญ

บางครั้งได้สร้อยทองเราบอกสร้อยทองเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ว่ามันเป็นทองปลอมนะขายไม่ได้

ก็ยังคิดอยู่ว่างมขึ้นมาจากน้ำแล้วเงินจะเปียกไหม

มันไม่มีการจัดฉากจัดฉากทำคอนเทนต์อะไรเลยนะ

ไม่ได้จัดฉากไม่ได้ทำคอนเทนต์จริง
ไม่ได้มีอิทธิฤทธปฏิหารอะไรเลย

แต่เป็นร่างทรงเฉยอันนี้เหล็กไหลใช่ไหม

คำว่าสมบัติอจินไตเนี่ยมันอธิบายด้วยตักกะไม่ได้อยู่แล้ว

ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเหมือนกับเขานี่แหละ
เดี๋ยวจะมีพิธีอันเชิญสมบัติทิพย์อีกทีนึงที่อุทัยธานี ยี่สิบแปด กรกฎาคมด้วย
เหรอ อืมพี่อุ๋ยอยากไปไหม

ติไปหน่อยไหม เออพี่ติต้องไปแล้วแหละลองฟัง
เขาเล่าสิ
ปู่ที่เห็นในภาพที่นั่งที่ใส่ชุดขาวนั่นก็เพียงเป็นมนุษย์เหมือนเราธรรมดานี่แหละ
แต่ว่าทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ที่ปู่เขาเรียกปู่ใหญ่เนี่ยจะมาลงผ่านร่างแล้วจะอัญเชิญของขึ้นมานะครับ
ซึ่งมันอธิบายไม่ได้ นะครับอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่ว่าถ้าถ้าจะพิสูจน์ ก็ต้องไปดูนะฮะ
ต้องไปดูให้เห็นว่าเป็นยังไง สถานที่ที่จะเรียกถ้าเป็นกลางวันก็ต้องมีแม่น้ำลำคลองนะเพราะว่าปู่ก็จะลงไปในน้ำแล้วก็เอาของขึ้นมาอย่างอย่างในคลิปเนี่ย
เราก็ไปถ่ายเก็บข้อมูลมาด้วยซ้ำ นะฮะคือถ้าบอกว่าเรื่องจริงเนี่ยผมว่าคนคนจะไม่เชื่อเนี่ยมากกว่าคนเชื่อ
เอาเป็นว่าดูผ่านๆแล้วกันฮะมันเกิดขึ้นจริง
ทีมข่าวเราก็เลยส่งคลิปตอนที่ปู่ร่างทรงกินข้าวและคายเม็ดพลอยออกมา
อันนี้พี่อุ๋ยที่จำสลับเขาคายเม็ดเท่านี้
ใครจะไปคายเม็ดเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์ขนาดนั้นได้คะ เราส่งให้ใคร

อาจารย์ฟิลิปทำได้ไหม

มา ปู่พรหม

นะครับปู่ก็

ให้ชาวบ้าน
ผมไม่รู้

ไม่เป็นพิษเป็นภัยครับ ฟิลิปบอก

กระพุงแก้ม ก็ อืม